อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ชาวบ้านทางใต้เขาประทับใจท่านนายก
แล้วก็ไปโชว์ฝีมือการทำขนมลาครับ

ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหประทับใจนายกเป็นกันเองมาก
ไปดูคลิปหน่อยว่าขนมหน้าตาที่ท่านนายกทำเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ปกติแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเวลาลงพื้นที่ก็ชอบอยู่แล้วนะ

ไม่ว่าจะมีอะไรไปหาท่านที่ทำเนียบหรือว่าท่านจะไปไหน
ทำเป็นทุกอย่าง ทุกอย่างจริง ทำได้ทุกอย่าง

ตัวแกง
เป็นไงบ้างคุณดาวเห็นท่านนายกทำเมื่อสักครู่

คือมันต้องเอาส่วนผสมที่เป็นน้ำใส่ในกระบอกใช่ไหม
แล้วก็เอาไปแกว่งในกระทะ
ชาวบ้านก็ตบมือโอ้ยเก่ง
ให้กำลังใจกันโอ้โหแม่ใกล้ชิดทีเดียว
ท่านนายกก็พยายามนะไปที่ไหนก็ลงพื้นที่แหละค่ะ

นั่งทำเองกันเลยก็เป็นลีลา
โชว์ทำขนมลาของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ในการลงพื้นที่ไปที่นครศรีธรรมราช
ในคลิประบุบอกว่าเป็นเหตุการณ์ระหว่างเดินไปเยี่ยมชมบูธ
แสดงสินค้าโอท็อปของกลุ่มชาวบ้านประกอบอาชีพทำขนมลาครับ
ท่านนายกก็เอาเลยไม่รีรอครับนั่งลงไปกับเก้าอี้
สาธิตวิธีทำขนมลากับชาวบ้านแล้วก็มีการพูดคุยหยอกล้อกัน
เป็นกันเองชาวบ้านก็ประทับใจครับนำโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เลย
สำหรับขนมลาเป็นขนมชนิดหนึ่งที่มีไว้เทศกาล
เขาเรียกว่าบุญศาสตร์เดือนสิบของชาวภาคใต้นะครับแล้วก็เป็นแหล่งผลิตขนมลาที่มีชื่อเสียงด้วยนะฮะ

เขาบอกว่าขนมอันนี้มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของชุมชนศรีสมบูรณ์แล้วก็ชุมชนหอยราก
มันจะหวานหน่อยเนอะน่าจะประมาณนั้นนะฮะ น่าทาน